คติของลัทธิมหายานปรากฏในประติมากรรมของเจดีย์และมณฑปในโบราณสถานหลายแห่ง
เช่นรูปปูนปั้นของพระพุทธเจ้าในอดีต พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและพระพุทธเจ้าที่จะอุบัติในอนาคต
พระพุทธรูปสามองค์ปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไป เช่น พระพุทธรูปสามองค์ในบริเวณลานวัดพระบรมธาตุไชยา
นอกจากนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปประดับซุ้มพระเจดีย์ซึ่งหมายแทนพระพุทธเจ้าจำนวนต่าง
เช่นพระพุทธรูปปูนปั้นเจ็ดพระองค์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี
การสร้างพระพุทธรูปจำนวนมากเช่นนี้ย่อมแสดงถึงความเชื่อทางลัทธิมหายาน
ว่ามีพระพุทธเจ้าอื่นๆนอกเหนือจากองค์ปัจจุบันมาแล้วในอดีต ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย